ครนายกชาวบ้านเขาพากันไปที่วัดพรามณี
บางคนรู้จักแต่บางคนบอกวัดพระมณีไม่คุ้นเลยไม่คุ้นเลย
แต่ถ้าบอกว่าที่นี่คือวัดหลวงพ่อปากแดง

ใช่ไหมอ๋อแล้วเราก็ไปกันเลยสิครับ

พอบอกว่าวัดหลวงพ่อปากแดงละอ๋อกันเป็นแถวเลย

ใช่ไหมใช่ไหมแต่ที่นี่ชื่อเขาจริงคือวัดพรามณีนะครับ
หรือว่าวัดหลวงพ่อปากแดงอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนักควรนายยก
กันทำบงทำบุญกันด้วยเขาจะมีจุดนะที่ให้แบบปิดทรงปิดทองกับตัวองค์พระท่านได้แต่บาง

ไปดูอ่างน้ำมนต์หน่อย

ก็ลองคิดตามไปจนถึงเมื่อวาน

ไม่รู้เท่ารู้งี้

อืมไม่น่ามาวันนี้
แล้วแต่นะแล้วแต่คนจะคิดจินตนาการนะ
คิดซะว่าผ่านแล้วผ่านไปงวดหน้างวดใหม่รออยู่
ให้อาหารปลาเขตอภัยธาน

ก็จะทำการเลี้ยงปลาเอาไว้แบบนี้แต่ละวัดเขาจะมีแบบนี้แหละ
แล้วก็โปรยอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารมงอาหารเม็ด
หรือว่าขนมปงขนมปัง
ปลาบางตัวนี่มันขอเลยนะ

บีบ ปลาชื่อชนะป่ะคะ

คิดดูว่าถ้าคุณถือนมปังแล้วโรยนมข้นหวานนะ

ก็ลองไปไหว้กันดูที่นครนายกนะครับ ค่ะจ้าไปต่อ